คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อชั่วโมงกว่า
เกิดขึ้นตอนประมาณสิบเอ็ดโมงคุณ
เหตุการณ์นี้เป็นพ่อค้าที่ขายอาหารทะเล

ในห้านี่อาการสาหัสเลยนะคะ

ให้กับหนึ่งในคนที่บาดเจ็บสาหัส
หลังจากที่ถูกพ่อค้าแผงอาหารทะเลเนี่ยนะ
ยิงเอาอาวุธปืนมากราดยิงแผงที่อยู่ติดกันนะคะ

ใช่ค่ะอย่างที่บอกไงว่าเพิ่งเกิดขึ้นเลย
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดห้าคน
เป็นผู้หญิงสองเป็นผู้ชายสาม

แล้วหนึ่งในห้านี้อาการหนักอาการสาหัส
เกิดขึ้นที่ตลาดเกษตรเทศบาลนครภูเก็ตค่ะ
แล้วจากการสอบสวนญาติของคนเจ็บเนี่ย
ด้วยความที่คนเจ็บทั้งห้าเขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ก็ไปพูดคุยกับนางกันนิกาเทพนรงค์นะคะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ครอบครัวของคุณกันนิกาเนี่ย
ขายอาหารทะเลอยู่ตรงนี้เกือบสามสิบปีแล้วนะ
แต่ฝั่งในลีที่เขายิงเขามาตั้งแผงขายอาหารทะเลติดกัน
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยทำให้แผงฉันกับแผงเธอน่ะ
มีปากเสียงทะเลาะกันเรื่องขายของขายอาหารทะเลมาตลอดเลย
แต่ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะเป็นเหตุรุนแรงถึงขั้นยิงกันแบบนี้ค่ะ
เลยพี่ยังไม่รู้พี่รู้ถึงพี่รีบมาเลยพอพี่ไม่เข้าในลาดนานแต่พอมีความอุบาทกันพันนี้ไงเลยไม่อยากมา ตอนนี้ถูกถูกยิงเขาขายอะไรพี่ ก็ค่ายกุ้ง แล้วคนยิงอะพี่รู้จักไหม รู้จัก อยู่แผงติดกันไหมพี่ อยู่ติดกันนั่นนะอยู่ติดกัน บอกแม่มันพูดความจริงเอาความจริงมาพูดที่คนเราความจริงมันสิ่งที่ไม่ตาย เนี่ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปสอบต่อนะ
ว่าสิ่งที่ญาติของคนเจ็บพูดว่าต้องพูดความจริง
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายปมเหตุในการทะเลาะกันครั้งนี้
จนยิงกันมีคนเจ็บห้าคนเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร
แล้วตอนนี้ในลีคนที่เขาเปิดแผง

เขาหนีไป ขับรถหนีไปค่ะ ครับ
ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดรถคันนี้
ที่นายลีขับหลบหนีจับภาพทะเบียนรถได้ชัดเจน
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจจะตามตัวในลีผู้ก่อเหตุเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงต้องสอบปมในการก่อเหตุครั้งนี้ด้วย

นี่คือเหตุด่วนที่รายงานเข้ามาเลยนะครับ

เดี๋ยวเราจะมีความคืบหน้าและอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ